ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
ต้นสัปดาห์มาตีแสกหน้ากันเรื่องร้อนหลายประเด็นนะคะ
พูดถึงเรื่องของความสวยกับความรวยเนี่ย
เชื่อว่าสาวหลายคนก็คงอยากจะได้กันทั้งนั้นแหละ
แต่ประเด็นปัญหามันก็ตามมาก็คือเรื่องของการถูกหลอกให้กิน
ถูกหลอกให้ใช้แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเสียชีวิตกันมากมาย

กรณีนี้ยังมีคนที่พบว่าเสียชีวิตใช่ไหม

เสียชีวิตทั้งสี่ลายแม้นว่ายังไม่ได้สรุปว่าเป็นยาชนิดใด
แต่ปรากฏว่ามียา ทั้งสี่ คนที่ตายเนี่ยใช้ยาชนิดเดียวกัน

จะบอกได้ไหมว่ามันจะเป็นยาปีศาจหรือเปล่า

แทนที่จะให้มีสุขภาพดีผอม
ทีนี้เราต้องไปดูประเด็นอยู่สองเรื่อง
ทั้งสองนี้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมท่านผู้ชมครับ
เวลาเราเปิดในเน็ตก็จะพบว่าปึ้งขึ้นมานะ
มีโฆษณาอาหารเสริมกินแล้วบำรุงหัวใจ
กินแล้วความดันลดบำรุงโลหิตอะไรต่างเหล่านี้
ซึ่งเป็นการโฆษณา
ให้เรามีอะไรสุขภาพที่ดี
คือใครก็อยากจะปรารถนามีสุขภาพรูปร่างที่ดี

อาหารต่างที่มาก็เป็นการบำรุงสุขภาพ

ก็คงจะต้องคิดถึงความสวยความงาม

ลีนนี่เป็นยานะฮะเพื่อจะกินลดน้ำหนัก

คนสนใจใช่ไหมยี่ห้อนี้โอ้โหใครก็รู้จักนะ
โด่งดังเขาขายผ่านทางออนไลน์ด้วย

ที่เขาเรียกว่าออยออ่างยอยักษ์
มันเป็นอาหารและยา
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
จะเป็นผู้ให้
เลขใบสำคัญคือเลขออย
เลขออยที่ให้กับอาหารก็ดี
เพราะว่าชื่อก็บอกแล้วอาหารและยา

มีนะครับอาหารทุกชนิดต้องมี

อันนี้ยิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะ

อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการบริโภคอุปโภคนี่แหละ
มันก็ต้องได้รับการรับรองเช่นกัน

ทางออยเขาก็ออกมาแถลงข่าววันนี้

การขอออยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ต้องมีขั้นตอนมีเอกสารมี

ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่าขั้นตอนให้ฟังว่า

เอาละทีนี้มาพูดเรื่องของอาหารตัวแรกก่อน
อาหารต้องขึ้นทะเบียนใช่ไหม จะโฆษณาก็ต้องขออนุญาต
มีเลขของโฆษณาให้ถูกต้องด้วย
ผมบอกอาหารมันจะท่าทางมันจะลำบากหน่อยนะ
ยาล่ะ โอ้ยานี่จะโฆษณาได้เหรอ
ไม่ได้เขากำหนดไว้เลยว่ายาเนี่ย
โฆษณายกเว้นว่ายาแก้ปวดหัวตัวร้อน

เป็นสิ่งที่สำอางคือ
ประทินผิวประทินผิวประบลูมผิวขาวนะ
อย่างนั้นอย่างนี้กินแล้วขาเล็ก

การขายเนี่ยก็ต้องขายในเน็ต
ถูกไหมครับทุกอย่างมันอยู่ในเน็ตหมด
เปิดเลยออนไลน์ผ่านมือถือ อยู่ในเน็ต
เพราะฉะนั้นวิธีการขายเนี่ยมันจะเป็นการขายที่ผมเรียกว่า

อืมคือบอกต่อกันไปอย่างนี้เหรอคะ?

บอกต่อเนี่ยมันเป็นวิธีการแบบเดิมแล้ว
การขายแชร์ลูกโซ่คือการตั้งแบบขั้นบันได
การขายแบบขั้นบันไดผมให้คุณนิวเป็นหัวหน้าทีม
คุณนิวต้องไปทำยอดมาให้ผมนะ
ถ้าคุณนิวทำยอดได้เท่านี้เนี่ย

แต่ถ้าคุณนิวขายไปได้เพิ่มขึ้นอีก
คอมมิชชั่นเบิ้ลเท่าอีกเพิ่มไปอีกเท่านึงเลย
ดังนั้นคุณนิวก็ต้องไปหาลูกทีม
ถูกไหมครับขายคนเดียวมันจะไปขายได้เยอะอย่างนี้เหรอ
ถูกไหมก็ต้องไปหาลูกทีมไปขยายให้ลูกทีมเนี่ย

เดี๋ยวเราลองมาเจอกันเบรกถัดไปว่า
ผมจะเจาะให้ดูว่าไอ้อย่างนี้เนี่ย
มันอยากจะรวยด้วยอยากจะสำเร็จเร็วด้วย

อะงั้นสักครู่ตีแสกหน้ากันค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ทีนี้คุณนิวครับ ถ้าผมอยากจะรวย ค่ะ
ผมอยากจะรวย แล้ววิธีการรวยของผมเนี่ย
ทุกวันนี้จะขายอะไรที่มันง่ายเท่ากับการขายออนไลน์
อันนั้นเป็นช่องทางที่สะดวกรวดเร็วมากเลย
ทีนี้ถ้าสมมุติแล้วกันว่าผมก็อยากจะ
ผมเป็นคนหนุ่มคนสาวสมมุตินะ
ว่าผมเป็นคนหนุ่มคนสาวผมไม่แก่อย่างนี้

ผมอยากจะทำผลิตภัณฑ์สักชิ้นหนึ่ง ค่ะ
นะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยดีมากเลย

ผมก็ต้องเริ่มต้นไปขอที่ออย.

ออยก็คือองค์กรที่สำคัญในการออกเลขใบรับใบสำคัญ
ที่จะระบุไว้ท่านที่เปิดสลากข้างด้านหลัง
จะเห็นว่ามีเขียนว่าออยเลขที่
ซึ่งตรงนี้แหละครับจุดสำคัญ
ถ้าเกิดผมจะทำผมจะไปขั้นตอนออย.
โอ้โหจะสูตรอะไรจะแม่มันยุ่งนะ

โรงงานที่ผลิตก็อาจจะผลิต

ผมก็จะไปบอกปรึกษาโรงงานว่า

กินแล้วหนุ่มกินแล้วโอ้โห
กลับมากระปี้กระเป๋า

ผสมไข่ปลาโซมอน
อันนั้นก็คือการโฆษณา

เราไปขอออยออยจะต้องเป็นผู้ตรวจ
เพราะออยมีหน้าที่อะไรครับท่านผู้ชมครับ
ควบคุมกำกับดูแลสุขภัณฑ์

ให้มีคุณภาพปลอดภัยมันเป็นสิทธิภาพ

เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ
กำกับดูแลผลิตภัณฑ์ก่อนออกตลาด

ตรวจสอบผลิตภัณฑ์เฝ้าระวังปัญหาอันตรายที่จะเกิดขึ้น
ส่งเสริมผู้บริโภคให้มีความรู้
ส่งเสริมการดำเนินการคุ้มครองผู้บริโภค

ผมดูแล้วอาหารการกินมันก็ต้องผ่านออยเราดู

เพราะฉะนั้นงานเขาเยอะมาก นะเยอะมากเลยนะ สมมุติแล้วก็ต่อไปแล้วกันว่าผมจะทำยี่ห้อนี้ออกมา

โรงงานโรงงานก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องออยให้
ก็พูดง่ายว่ามันไม่ใช่สูตรที่จริงมึง
เพราะว่าแต่ละโรงงานก็มีสูตรเหมือนกับเป็นสำเร็จรูปให้อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อย
เปลี่ยนสูตรนิดหน่อย แล้วก็ไปขออย. ค่ะแล้วก็มาใส่ แต่ที่สำคัญคือผมต้องไปทำไม
ต้องไปหาใครบ้างเดี๋ยวนี้โอ้โหมีถึงบุคลากรทางแพทย์นะ

ไม่เชื่อทนายติดคุกที่เขาบอกอะดาราล่ะโอ้โหดาราคนนี้สวยอย่างนี้
ยังใช้เลยอะ
หรือว่าเซเลปคนโด่งคนดังต่าง
เท่านั้นเท่านี้หรือถึงจะได้เบิ้ลเข้าไปอีก

โอ้โหขายแล้วเนี่ยแม่ซื้อรถได้เลยซุปเปอร์คาร์
ซื้อบ้านหลังใหญ่โตมีสระว่ายน้ำ
ไม่ก็จัดประชุมตามโรงแรมหรูต่าง
ถึงความสำเร็จเอาคนที่ขายได้ยอดสูงมาพูด
แสดงให้เห็นว่าโอ้โหตัวเองขายตั้งแต่ตัวเอง

ก็จะมีกลุ่มบุคคลที่ตอนนี้ที่เขาว่าถูกหลอก

ที่เขาก็อยากจะได้ผลลัพธ์อย่างที่โฆษณาไว้
เพราะทุกวันนี้เขาบอกว่ายาผลิตภัณฑ์ที่ว่ายี่ห้อดัง
ที่ทำให้บอกว่ายังมีคนตายหรือไม่มีคนมีคนตายสี่คน
แต่ว่าจะเพราะยาชนิดนี้หรือเปล่าเนี่ยเขากำลังสอบสวนอยู่
ปรากฏว่ามียามีสารชนิดหนึ่ง สารที่เรียกว่าไซบูทรามีน
สารนี้เป็นสารกดประสาทความ อยากความ หิวเห็นอาหารแล้วโอ้โหอยากกิน อยากอาหาร
ถ้ามีสารนี้ผสมเข้าไป ไม่อยากแล้วอุ้ย ไม่หิวแล้วไม่เอาแล้วไม่อยากอาหารเลย ไม่ อยากกิน ไม่หิวไม่ อยาก
ทำให้เราก็ไม่ได้รับอะไรเข้าไปร่างกายก็ผอมลง
กินแล้วเรียกน้ำย่อยแล้วโอ้โหอยากจะกินเยอะขึ้น
ถ้ากินสารนี้ไปแล้วก็หมดเลย

เมื่อเบื่ออาหารไม่มีอาหารลงไปก็แน่นอนครับ
ร่างกายก็ต้องซูบเซียวผ่ายผอมเป็นของธรรมดา
เป็นสารอันตรายนะเขาก็ห้ามขายมานานแล้ว
ของสหรัฐอเมริกาก็ระงับสารนี้ในการใช้
ในการนำเข้าประเทศพร้อมกับประเทศอังกฤษยุโรป
แต่ดันมาอยู่ในยาชนิดนี้ได้อย่างไร

อยู่ในยาผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน
ซึ่งถ้ากินยาชนิดนี้คนที่เป็นความดัน
เขาอาจจะทำให้เกิดขยายเส้นเลือดนะฮะ
คนที่เป็นโรคเรื่องเกี่ยวกับ

คนก็แปลกนะคือคนอ้วนใช่ไหม
ถึงจะกินไอ้คนผอมคงไม่กินหรอกมึง
คนอ้วนมันก็จะต้องมีโรคเรื่องความดันเบาหวาน
ดังนั้นเมื่อกินยาชนิดนี้เข้าไป
มันบอกว่ามันทำให้มาต่อต้าน

เสริมความงามความรวยขั้นตอนต่างเหล่านี้เนี่ยนะ
ก็หลอกให้คนอยากจะรวย

กินก็คือผู้บริโภคก็หลอกให้ขาย

เพราะฉะนั้นจะเห็นปิ้งขึ้นมาแล้วรูป

บางคนไม่รู้กลไกการตลาดก็ถูกเขาหลอก
ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือหลอกให้รีวิว
เดี๋ยวคุณชุวิตช่วงหน้าอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะ
ได้ครับ โอ เคครับ ว่ากลุ่มนี้เป็นอย่างไร สัก ครู่ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คือ
คุณนิวครับรายละเอียดของข่าวเนี่ย
ว่าคนเสียชีวิตหรือว่ามีการเตือนอย่างไรเนี่ย

เรื่องที่ผมกำลังจะพูดนี่ดีกว่า
ว่ามันเป็นช่องทางของคนที่อยากจะรวย
แล้วก็ไปติดต่อโรงงานโรงงานต่างที่เราก็ผลิต
อาจจะเปลี่ยนสูตรไปสักนิดนึงใส่ตัวเคมีน้อยลงไปนิดนึง
โครงสร้างทางเคมีเปลี่ยนเมื่อเวลาไปเสนอทางออย.

ทีนี้ถ้าเกิดผมแบบออยนี่เขาก็ละเอียดนะ
เขาก็ตรวจสอบเขาไม่ใช่ไม่ตรวจสอบคุณนิว
แต่ว่ายากเอาง่ายหน่อยได้ไหม

สมมุติว่าออยเขียนไว้ว่าสิบสี่ทับนู่นทับนี้ผมก็ใส่ไปเลย
เพราะว่าการขายของผมเนี่ยเป็นการขายแบบ

ออนไลน์ผมขายออนไลน์ผมขายแบบแชร์ลูกโซ่
คนดูก็นี่แล้วกูดูใครรีวิว
ดารา ที่น่าเชื่อถือทั้งนั้นเลย ดาราอย่างเงี้ยนะ
แล้วโอ้โหขาเล็กใช้แล้วขาวเห็นไหม
ความน่าเชื่อถือมันไม่ได้อยู่ที่ออยแล้ว
ละไปอยู่ที่คนโฆษณา
อยู่ที่เขารวยอยู่ที่เขาสำเร็จ ค่ะ
อยู่ที่เขาสวยเขาหล่อเขาหุ่นดี
สิ่งต่างเหล่านี้เป็นม่านพลางตา
ให้คนที่เข้าไปซื้อไม่ค่อยสนใจหรอกออยเห็นออย.

ใครจะไปเช็คทั้งที่เช็คเช็คได้ไหม
เช็คง่ายค่ะเดี๋ยวนี้ เช็คได้นะแต่ไม่มีใครเช็คนะ
อ่าปลอมเลข
วิธีที่สองนะฮะ มีคุณภาพ กับสรรพคุณ
ก็คือที่เขียนที่ไปส่งออยไม่ตรงกัน
ไม่ได้ไปทำตามที่โฆษณาใส่สารนู้นสารนี้เข้าไปแทน
ผมสลับเลขออยเลย ผมสลับเลขออย.

ก็ออยนี้มันเป็นน้ำปลา
แต่ผมเอาเลขน้ำปลาออยน้ำปลามาใส่

เออนี่สิปัญหาเพราะที่มีปัญหามาเนี่ยถึงขนาดคนตายสามสี่คนเนี่ย
แล้วใส่สารไอ้ไซไซบลูทามีนเนี่ยนะใครจะเป็นคนตรวจ
ตรวจทันเหรอผลิตภัณฑ์ในตลาดมีกี่พันกี่หมื่นชนิด

แล้วโรงงานที่จะผลิตต่างเหล่านี้เนี่ย
เมื่อตรงนี้ไม่ได้ผมก็เปลี่ยนสูตรไปหน่อย
พอผ่านปุ๊บผมก็มาผลิตอีกแบบนึง
ไม่ได้ผลิตตามที่ไปแจ้งออยไว้จริง
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องไประมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบ
เพราะแม้แต่ดาราที่เป็นรีวิวเขายังบอกเลยบอกว่า

ก็เอามาโฆษณาเห็นว่าดีก็นึกว่ามีออยแล้ว
เขาก็ตรวจสอบเบื้องต้นตามที่ประชาชนคนทั่วไปจะตรวจสอบได้แล้ว
ถ้าเหนือเกินกว่านั้นเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะ
คราวนี้ใช้อะไรก็คงต้องระมัดระวังตรวจสอบกันให้มากขึ้นกว่าเดิมอีก
อ่า เที่ยวนี้เรามาคุยเรื่องมงค์ซะหน่อย ค่ะ

แบบเร็วเพราะว่าใกล้จะหมดเวลา
ท่านผู้ชมก็คงได้ข่าวเมื่อหลายวันก่อนว่า
กำนันทวีศักดิ์ซึ่งเป็นประธานชมรมมงค์แห่งประเทศไทยเนี่ย
นั่งรถไปกับลูกกับเมียรวมสี่คนแล้วถูกคนร้ายยิง
เมียตายลูกตายหนึ่งตัวเองสาหัส
รอดลูกก็ถูกยิงแต่ก็รอดชีวิตมา
ก็แรกก็มีข่าวนู้นข่าวนี้ว่าเกี่ยวพันกับเรื่องยา
ทำไมทำมาก็กลายเป็นว่ากำนันคนนี้
เป็นคนตรงไปตรงมาเป็นสายข่าว
ไปบอกทำให้เกิดความเสียหาย
เพราะว่าจับยาของพวกเครือข่ายแก๊งยาบ้ายาไอได้
ร่วมโอ้โหสิบล้านเมตรนะฮะเป็นมูลค่าหลายพันล้านบาท
ทำให้เกิดความเสียหายเกิดความเจ็บแค้น
เพราะโดยปกติเนี่ยไอ้คนที่จะยิงอย่างนั้นเนี่ยนะ
มันยิงแบบตั้งใจจะต้องตายแน่

อ่าเป็น เราต้องไปตรงจุดที่มงค์ก่อน
มงค์ที่เขาบอกว่ามงค์มงค์เป็นใคร
มงค์ก็คือชนเขาชนเผ่าที่ลาบสูง
ซึ่งในประวัติเนี่ยเขาบอกว่ามาจากทิเบต
อยู่ทั้งที่เบสไซบีเรียมองโกเลีย

และในสมัยราชวงศ์แบนจูเนี่ยกษัตริย์ของจีนเนี่ยดูแล้วเอ๊ะ
ไอ้มงค์นี่มันตัวใหญ่ผู้ชายเป็นตัวใหญ่
หน้าตาท่าทางมันจะเหมือนคนรัสเซีย
ก็เลยสั่งปราบมงค์มงค์สู้ไม่ได้
ก็อบพยพมานะอบพยพมาในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สามจุด
เชียงของจังหวัดเชียงรายที่ทุ่งช้างจังหวัดน่าน
ที่นาแห้วแล้วก็ด่านซ้ายที่เลย
มากที่สุดของมงค์ก็คือเขาคอ

มงค์มีมากที่เชียงรายพยาวน่านเชียงใหม่
แพร่เลยพิศนุโลกและเพชรบูรณ์
คุณนิวทราบไหมครับว่ามีมงค์อยู่ในประเทศไทยประมาณกี่คน

แสนห้าหมื่นคนในลาวก็จะมีอยู่สามแสนในเวียดนามก็มี
มงค์กระจายอยู่ตามจุดต่างๆถามว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
แต่มงค์ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้อย่างไรนะได้อย่างไรครับ
มีทั้งเป็นเจ้าของเองมีทั้งขนส่งเองหรือจะให้ความเป็นธรรมกับวง
มงไม่ใช่ทุกคนจะมาขนนะแต่ที่โดยจับเนี่ยมงขนก็มีเป็นเจ้าของก็มี
และไทยเป็นสายข่าวนะและปปสปสตรไปจับนะ
มงค์เสียส่วนมากเนี่ยปรากฏว่ามีทั้งมงค์มีทั้งลีซอร์
ลีซอร์คือชนเผ่าอีกชนเผ่าหนึ่ง
ซึ่งวิธีการขนเนี่ยมีทั้งขนแบบแบบไหนครับ
ขนแบบ ขนให้เครือข่ายขนยาแบบมีของกับไม่มีของ
เออทีนี้เวลามันหมดเสียก่อน
คุณนิวถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ

เป็นเรื่องที่ต้องติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มาตีแสกหน้ากันต่อนะคะ